สวัสดีค่ะ เรื่องรอบขอบสนามนะคะ พบกับพิชชี่วรันทรสมกิตรุ่งโรจน์ค่ะ
การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าพรีเมียร์ครับที่จะแข่งขันกันในวันพรุ่งนี้นะคะ
ทีมเมืองทองยูเนเต็ดค่ะก็หมดสิทธิ์ที่จะใช้งานลีโฮนักเตะชาวเกาหลีใต้
เพราะว่ายังมีปัญหาอาการบาดเจ็บส่วนทศตวรรณศรีปานหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็บอกว่า
จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อคว้าแชมป์รายการนี้ให้ได้ค่ะ
ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าพรีเมียร์คัพ สองพันสิบ
ที่เมืองทองยูไนเต็ดจะพบกับซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาที่สนามสุพัชลาไสยในวันพรุ่งนี้นะคะ
ล่าสุดค่ะทศตวรรณศรีปานหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมเมืองทองยูไนเต็ดก็ออกมาเปิดเผยความพร้อมล่าสุดค่ะว่า
แม้ว่านักเตะเพิ่งจะกลับจากการแข่งขันปรีซีซั่นที่ฮ่องกง
แต่ว่าในตอนนี้นะคะทุกคนก็มีความพร้อมเต็มที่
และต้องการมุ่งมั่นที่จะคว้าแชมป์รายการที่สองของปีนี้ให้ได้
ส่วนสภาพทีมตอนนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์พร้อมค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะก็ยังขาดลีโฮค่ะ
นักเตะชาวเกาหลีใต้ที่ยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บไม่สามารถลงสนามได้ค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะซานเฟรเซฮิโรชิมาถือว่าเป็นทีมที่น่ากลัวค่ะ
เพราะว่าสามารถคว้าแชมป์เจลีกได้ถึงสามครั้งจากห้าปีหลังสุด
ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเอาชนะได้
แต่ก็จะหาวิธีรับมือเอาไว้แล้วค่ะ
การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าพรีเมียร์คัพ สองพันสิบหก นะคะ
ไทยรัฐทีวีก็จะถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันในวันพรุ่งนี้ค่ะ
เริ่มเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ก็ถ่ายทอดสดมาจากสนามสุพัชลาศัยค่ะ